สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่พร้อมกับการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาหลายคนอยากที่จะออกไปสัมผัสอากาศ
หนาวลมเย็นกลางแจ้งแต่โอ้โห แดดร้อนตับแตกแบบนี้สรุปว่าเราจะได้เจออากาศหนาวลมเย็นหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะ
ว่าภายในเดือนนี้อากาศหนาวลมเย็นจะยังมีบทบาทต่อเมืองของเรามากน้อยแค่ไหน
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับที่แดดแรงแบบนี้เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่าในเมืองไทยของเราเองเนี่ยนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆหายไปเกือบหมดนะครับก็เป็นผลพวงมาจากอากาศหนาว
ลอกเก่าที่เข้ามาดูดกลืนความชื้นหายไปนะครับประกอบกับมีการก่อตัวของพายุทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ซึ่งพายุทั้งสองฝั่งนี้ก็มีการดูดเอาความชื้นดูดเอากลุ่มก้อนเมฆไปรวมกันที่ศูนย์กลางของพายุ
และพายุลูกนี้แหละครับถือว่าเป็นพายุที่น่าจับตามองครับเพราะว่าเป็นพายุที่หลังจากนี้ครับจะค่อยๆมีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์แล้วก็ไปอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่จะสามารถมีการดูดเอากระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวจากประเทศจีนเนี่ยนะครับลงมาอย่างแรงแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นจึงทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปครับผลพวงจากพายุลูกนี้จะทำให้ทั่วไทยจะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นกันแน่นอนครับอากาศหนาวลมเย็นที่จะเจอกันเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะเจอกันตั้งแต่วันที่สามสิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งแล้วก็สองนะครับ
พื้นที่ภาคอีสานนะครับเพราะว่าเป็นจุดแรกที่ ลมหนาวเนี่ยนะครับจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาดังนั้น พรุ่งนี้ครับอีสานจะได้เจอจุดแรกนะครับสำหรับอากาศหนาวลมเย็นหลังจากนั้นครับลมหนาวจะพัดต่อไปนะครับผ่านบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยจึงทำให้ลมหนาว

กว่าอุณหภูมิในวันนี้เนี่ยนะครับประมาณเจ็ดองศาเลยทีเดียวนะครับดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษหน่อยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ